สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนต้องรับมือกับภัยทางธรรมชาติ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็ตรงกับการคาดการณ์ของทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้ก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ต้องมาย้ำเตือนคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศจะเริ่มกลับมามีฝนตกชุกอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับหนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองในของเรานั่นก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนหนึ่งลูกครับ
พายุลูกนี้เองจะส่งผลต่อประเทศใดบ้างแล้วก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราอย่างไร
แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับถ้าหากเราตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ตอนนี้มหาสมุทรแปซิฟิกของเรานั้นมีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน สาม ลูกด้วยกันครับ
ลูกเมื่อสักครู่นี้เกาะตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกนะครับ
ส่วนลูกนี้เองก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันตก
และลูกนี้เองครับถือว่าน่าจับตามองพัฒนาความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มีชื่อว่าพายุเนปตักนะครับแปลว่านักรบผู้มีชื่อเสียงตั้งโดยประเทศไมโครนีเชีย
เมื่อวานนี้พัฒนากลายเป็นโซนร้อนเกิดขึ้นนะครับบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลาง
ทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้น
ก็จะสามารถพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก

เรามาดูนะครับว่าจุดไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบ
จากพายุลูกนี้จากการคาดการณ์นะครับ
โดยคาดการณ์ว่าหลังจากนี้พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่
บริเวณทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

บริเวณทางตอนบนของเกาะไต้หวันในช่วงปลายสัปดาห์
สุดสัปดาห์เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งต่อที่บริเวณประเทศจีนนะครับ
มณฑลเจอร์เจียงดังนั้นพื้นที่เหล่านี้เอง
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญในการดูดเอากระแสลม
ซึ่งเป็นกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มเมืองของเราอยู่ณขณะนี้
ก็จะทำให้มรสุมดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงขึ้น
จะทำให้ฝนมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงสถานการณ์คลื่นก็จะแรงขึ้นนะครับ
ประกอบกับกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้
ยังคงหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
อย่างนี้เองเข้ามาเติมเต็มความชื้น
จึงทำให้ฝนในช่วงกลางสัปดาห์จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
จุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมก็สามารถที่จะทำให้เกิด
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
โดยถ้าหากเราดูจากการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในค่ำคืนนี้

พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนตกหนักบางแห่ง
หลังจากนั้นฝนก็จะค่อยเลื่อนลงมา
กลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศในพื้นที่
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็จะตกแบบนี้วันถึงสองวันก่อนที่จะค่อยสาลงนะครับ
มาดูภาพรวมการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมกันนะครับ

จะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ

คือพื้นที่ที่ปรากฏเป็นจุดสีเหลือง
คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดบึงกาลนครพนม

ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันพรุ่งนี้

จะเริ่มเคลื่อนตัวมาประชิดตามแนวชายฝั่ง
ฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะครับ

ในช่วงวันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่เก้านั้น

เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ